มาดูเรื่องราวดีที่มีการแชร์การโพสต์กันนะฮะ
เพราะว่าเขาพูดถึงนางฟ้าตัวจริงพยาบาลสาวสองคน
กระโดดไปช่วยคุณยายที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขาค้อที่เพชรชบูรณ์นะครับ

บอกว่านางฟ้าตัวจริงขอบคุณแพทย์หญิงจากโรงพยาบาลพุทธชินราช
ข้ามไปอย่างรวดเร็วเพื่อไปช่วยคุณยาย
แม้ว่าแพทย์หญิงคนนี้กำลังนั่งรับประทานข้าวอยู่กับครอบครัว
ที่ร้านเนี่ยนะฮะครัวเขาค้อเนี่ยนะครับ
แล้วพอเห็นอุบัติเหตุแพทย์หญิงรายนี้
แล้วก็มีพี่พยาบาลคนสวยจากโรงพยาบาลนวมินเก้ามีนบุรี
ที่ขับรถผ่านมาพอดีก็จอดช่วยเหลืออีกหนึ่งคนนะครับ
กลายเป็นว่าสองพยาบาลสาวหัวใจวิชาชีพเดียวกันนะครับ
ก็ลงไปช่วยคุณยายแม้ว่าสุดท้ายจะยื้อชีวิตคุณยาย
ไว้ไม่ไหวก็ตามนะฮะแต่นี่คือจัญญบันของคุณหมอและคุณพยาบาลนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่มีการโพสต์ออกมาในโลกโซเชียลนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ติดต่อไป
อยากจะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นคือคุณคุณโพสต์เนี่ย
เมื่อกี้คือคุณอ้อมนะคุณอ้อมเป็นลูกจ้างของร้านอาหาร
ครัวเขา ครัวเขาค้อส่วนคนนี้คือเจ๊น้ำหวาน
น้ำหวานประสิทธิ์สุวรรณอายุห้าสิบปี
เป็นเจ้าของร้านอาหารครัวเขาค้อซึ่งร้านแห่งนี้ตั้งอยู่
จังหวัดเพชรบูรณ์ก็อยู่บริเวณหน้าจุดเกิดเหตุ
ที่คุณยายประสบอุบัติเหตุเลยนะฮะ ก็มีการเปิดเผย ใช่ค่ะ
ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวขณะที่แพทย์และพยาบาลทั้งสองท่าน
มาเที่ยวเขาค้อมากันคนละคณะนะ สองคณะนะฮะไม่รู้จักกันมาก่อน
แล้วก็มาแวะรับประทานอาหารที่ร้านของเจ๊ทั้งสองคนนั่งกันคนละโต๊ะ
ขณะที่กำลังนั่งรับประทานอาหารกันอยู่นั้นนะครับ ก็ เกิดอุบัติเหตุ
รถยนต์ชนคนขณะกำลังเดินข้ามถนน นั่นก็คือชนคุณยาย ใช่ อุ้ยคุณ
แล้วเหตุการณ์นี้นะเอาจริงคือดิฉันก็อยากรู้ว่าสรุปว่ามันยังไง
ดิฉันก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาเจ๊น้ำหวานเมื่อเช้า ร้านเจ๊เนี่ยยังไม่เปิดนะ
แต่เจ๊ก็ให้ข้อมูลเจ๊บอกว่าคนโพสต์นี้เป็นลูกน้องเจ๊เองเจ๊ให้โพสต์
วันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงว่าเอ๊ะสรุปแล้วทั้งพยาบาลทั้งหมอ
คือเขามาร้านเจ๊หรือเขาแค่ผ่านเจ๊ไล่เลี่ยงให้ฟังว่าตอนแรกอะ
แพทย์หญิงมานั่งทานที่ร้านเจ๊ก่อนสั่งกับข้าวมาแค่อย่างเดียวเอง
คุณยายเกิดอุบัติเหตุ แพทย์หญิงนะปีนข้าม barrier ไปเพื่อจะช่วยเหลือคุณยาย แล้วระหว่าง
นั้นนะคะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลอีกคนนึงเนี่ยที่บอกว่ามาจากโรงพยาบาลนวมินทร์เก้ามินบุรีเนี่ย
ขับรถมากำลังจะกำลังจะจอดที่หน้าร้านเจ๊น้ำหวาน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพยาบาลก็จะมากินข้าวร้านเจ๊น้ำหวานนี่แหละ
แต่ยังไม่ทันจอดรถเลยนะปรากฏว่าเอ้าเห็นอุบัติเหตุ
ทีนี้พยาบาลก็เลยไปสมทบอีกแรงไปช่วยกันอีกแรงนึงเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้ทั้งแพทย์หญิงทั้งพยาบาลช่วยเหลือคุณยาย
นะตอนที่แพทย์หญิงขึ้นรถแล้วก็ตามไปที่โรงพยาบาลด้วยเนี่ยคือสามีของแพทย์หญิงกับลูกน้อยประมาณ สองถึงสาม ขวบนั่งทานข้าวอยู่ที่ร้านเจ๊น้ำหวาน
รออยู่สามชั่วโมงอะคุณผู้ชมแล้วสามีเจ๊น้ำหวานนะ
ปรากฏแพทย์หญิงบอกว่าไม่เดี๋ยวขอช่วยเหลือคุณยาย
ให้เต็มที่ให้สุดความสามารถก่อนเนี่ยแล้วคือแบบทิ้งสา
ทิ้งลูกให้รออยู่ที่ร้านของเจ๊น้ำหวานแบบนี้ ด้วยจรรยาบรรณของทั้งคุณหมอแล้วก็ทั้งพยาบาล
ท่านเลยนะแล้วก็ขอบคุณครอบครัวของคุณหมอกับพยาบาลด้วยเจ๊น้ำหวานบอกว่า
มามากินข้าวต่อเถอะเดี๋ยวเจ๊เลี้ยงข้าว ก็คิดดูสิคือรออยู่สามชั่วโมงนะ
สามีกับลูกเนี่ยไม่ยอมกินข้าวเลยบอกว่าจะรอให้ภรรยาแพทย์หญิงเนี่ย
กลับมาถึงก่อนท้ายที่สุดนะคือเจ๊น้ำหวานบอกว่าไม่งั้นเดี๋ยวขอเก็บชุดนี้ก่อน
จะกินอะไรบอกเลยเดี๋ยวเจ๊เนี่ยทำให้ฟรีเจ๊เลี้ยงเลย
แต่ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณยายผู้เสียชีวิตด้วยนะครับเพราะว่า
ในโพสต์เนี่ยก็มีคนเข้าไปถามคุณอ้อมซึ่งเป็นลูกน้องของเจ๊ น้ำหวาน เนี่ยว่าเอ๊ะแล้วเจ๊น้ำ หวาน
คุณยายที่เสียชีวิตเป็นใครคนในชุมชนเราหรือเปล่า
มีคนให้ข้อมูลบอกคุณยายหลั่นแม่พี่สมโชค
แล้วคนก็บอกแสดงความเสียใจสงสารแกนะ
ก็มีทั้งเรื่องราวน่าเศร้าเพราะมีผู้เสียชีวิต
แต่ก็เรื่องราวที่น่าประทับใจด้วยวิชาชีพจัญญบันของแพทย์พยาบาลนะครับ